คนเราเหงานะคะส่งมาคุยกับเรานะคะเผื่อว่ามีอะไรดีมาแลกเปลี่ยนกัน
เดี๋ยวเราจะอ่านกันด้วยนะอย่าลืมส่งกันมานะครับ
เดี๋ยวพี่ฝนจะอ่านนี่แหละส่วนวันนี้เรื่องราวข่าวสารของเรามันเยอะแยะหลากหลายนะ

ไปดูกันเลยนะครับในช่วงของสบัดข่าวเด็ด
เกิดเหตุทะเลาะวิวาสระหว่างชาวบ้านกับคณะเชิดสิงโตก็เล่นมาเชิดสิงโตแต่ว่าไม่ยอมสวมใส่หน้ากากอนามัย
แถมส่งเสียงดังสร้างความรำคาญเหตุบานปลายก็ตีกันแบบนี้แหละครับ
ส่วนที่จังหวัดนครราชสีมานะคะ วัยรุ่นอ้างเป็นเจ้าหน้าที่ ขึ้นเต้นหน้าเวทีหมอลำชื่อดัง
แถมขว้างขวดใส่นักแสดงด้วยเกิดอะไรขึ้นต้องติดตามค่ะ
เอาล่ะคุณผู้ชมเวลาคุณขับรถเนี่ยจะออกจากซอยคันหลังที่ตามมาต้องระวังนะ
โอ้โห ชนชนชนจนหมุนเคว้งเป็นลูกคางแบบนี้
สรุปแล้วเรื่องราวจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดได้
คู่กัดสะบัดข่าว
เอาละครับกลับมาในเบรกนี้ความสนุกสนานรออยู่รวมไปถึงเรื่องราวสาระของข่าวสารต่างๆด้วย
ใช่แล้วค่ะวันนี้มาครบเลยค่ะทั้งหนักทั้งเบา
จริงทั้งหนักทั้งเบาไม่เกี่ยวอะไรกับการขับถ่ายนะ

เป็นเรื่องราวข่าวสารให้ได้ติดตามกันนะครับ
คุณผู้ชมฮะยังส่งข้อความมาเดี๋ยวจะอ่านกันด้วย

คณะสิงโตเฉพาะคณะนี้นะคณะอื่นดีเขามีเยอะ
แต่คณะนี้ไม่รู้เป็นยังไงมาที่ตลาดแห่งหนึ่งจะเข้าไปเชิดสิงโตอะไรแบบนี้
และไม่ยอมสวมใส่หน้ากากอนามัย
ทางเจ้าหน้าที่ที่เขาดูแลก็ไล่บอกให้ไปอย่าเพิ่งเข้าอย่าเพิ่งเข้า

จะเข้าไปจริงนะเขาก็ไม่ว่าแต่ปัญหามันอยู่ที่ไม่ยอมสวมใส่หน้ากากอนามัย

ไม่ยอมปฏิบัติตามมาตรการของทางภาครัฐแล้วยังไง
ส่งเสียงดังโวยวายแล้วก็สร้างความรำคาญให้กับชาวบ้าน
เขาก็ไปแจ้งให้รอปภมาบอกให้เขาหยุดหน่อย
แล้วก็เชิญออกไปได้ไหมถ้าจะมาเล่นคณะสิงโตแล้วก็ถ้าจะมาเชิดสิงโต
สวมใส่หน้ากากอนามัยซะแต่เจรจาไม่รู้เรื่องเอาดิเครื่องใส่แล้ว
เขาไม่ได้พูดภาษาเทพเจ้าเหรอ?
ไม่ได้ภาษาเทพแล้วครับพี่ฝนภาษาไทยนี่แหละแต่คุยภาษาไทยภาษาคนไม่รู้เรื่อง
แบบนี้ก็เนี่ยครับเกิดเหตุตีกันอย่างนี้แหละครับ
แบบนี้ไม่ใช่คณะเชิดสิงโตแล้ว
เป็นพวกคณะนักเลคณะอันตภัณฑ์
เอางี้ละกันครับแล้วแต่ละคนดูเหมือนจะเป็นวัยรุ่น

แล้วดูดูนี่ที่ถือยาวนั่นไม่ใช่ไม้นะ

เอามาคูโอ้โหแล้วยอมถอยร่น
ยอมถอยร่นออกไปแบบนี้ เนี่ยแหละครับ อะเหตุการณ์นี้นะครับ ค่ะ ค่ะ
ทางแฟนเพจเฟซบุ๊กอยากดังเดี๋ยวจัดให้ return part สาม
เอามาโพสต์พร้อมกับข้อความว่าคณะเชิดสิงโตหรืออัธพาล
มาเชิดสิงโตแล้วไม่ยอมใส่แมสทำเสียงดัง
รอปภที่ตลาดก็เลยไล่ไป
สุดท้ายพี่รอปภก็สวยอีก
โดนทำร้ายร่างกายครับพี่ฝน
เหตุการณ์เนี่ยเกิดแถวบริเวณตลาดนัดข้างโรงเรียนบ้านนาด่าน
ตำบลบ้านนาด่านอำเภอสุวรรณคูหาจังหวัดหนองบัวลำพู
โอ้หนองบัวลำพูใกล้ๆอุดรบ้านฝนนี่นะ
เนี่ยครับเหตุการณ์มันเกิดแบบนี้เนี่ยแล้วก็มีคนถ่ายคลิปไว้ด้วยนะ
จะต้องเข้าอกเข้าใจกันนิดนึงเนาะในช่วงในยุคนี้มันก็ต้องใส่แมสอะไรให้เรียบร้อย
ใช่ อืม อืม ผมก็เห็นมีมานานแล้วนะ แบบคณะเชิดสิงโตแบบนี้ อ่าซึ่งเราก็มองว่าเราก็ควรจะแบบเนาะให้เกียรติซึ่งกันและกัน
ต้องอันนี้ให้เกียรติซึ่งกันและกันถูกที่สุดก็คือปฏิบัติตามมาตรการของทางภาครัฐ
แล้วจะไปเชิดสิงโตอะไรยังไงไม่มีใครเขาว่าหรอก
ใครเขาว่าหรอกเพราะว่าการเชิดสิงโตก็คือเหมือนกับว่าเป็นสิริมงคล

นะคะเพราะฉะนั้นอย่าทำให้เป็นอะไรที่มันอะไรไม่เป็นมงคลเลย

ส่วน ที่นี่อะ ที่จังหวัด นครราชสีมา โคราชโคราช เรื่องนี้ที่ โคราชเออ
วัยรุ่นค่ะอ้างเป็นเจ้าหน้าที่
แล้วก็ขึ้นไปเต้นบนเวทีหมอลำ
อันนี้เขาห้ามนะไม่ได้เลย แล้วทีนี้พอโดนห้ามปุ๊บทีนี้โมโห
ไม่พอใจ ไม่พอใจค่ะ คว้างอะไรนะ คว้างขวดขวดน้ำใส่นักแสดงด้วยอะไปดูค่ะภาพ

อ้นก็เลยห้องด่า เขาก็เลยเลียนใส่อ้น อ๋อ แล่นขึ้นมาหลังห่านพี่นะ แม่นหลอดมองอันนั้นน่ะมองหัวน่ะ โอ้โหเหตุการณ์แบบวุ่นวายชุลมุนเลยได้ยินเสียงนางเอกไหมคะ

เห็นอย่างกันอีกเหตุวุ่นวายนี้ค่ะเกิดขึ้นที่หน้าเวทีหมอลำ
ประถมบันเทิงศิลป์อันนี้หมอลำชื่อดังนะคะ

ผู้ชมกำลังม่วนได้ที่เลย

ก็มีวัยรุ่นสองคนบุกขึ้นไปเต้นบนเวที
พิธีกรก็ต้องประกาศขอร้องให้ลงนะคะ

เบรกการแสดงเพราะว่าเกรงจะเกิดอันตรายกับนักแสดง

จากนั้นทั้งคู่ก็ได้ลงนะลงเวทีนะ

คว่างขวดใส่นักแสดงตลกในคณะด้วย

วัยรุ่นสองคนก็พุ่งทำร้ายหัวหน้าวงเลย
เนี่ยก็คือเล่นงานทุกคนนะคะ

ท่ามกลางเสียงโหไล่ของคุณผู้ชมเลย

เขาก็เลยต้องแบบให้หยุดการแสดงเลย
ใช่แล้วค่ะเขาบอกว่าต่อให้คุณอ้าง

แต่ว่าคุณจะขึ้นมาบนเวทีแล้วก็ทำร้ายศิลปินไม่ได้
อันไหนก็มีเหตุการณ์แบบนี้ผมขอถามหน่อยพี่ฝน
ประสบการณ์ที่โหยเล่นวงดนตรีมาทั่วประเทศไทย

ก็คือ เคยเจอค่ะเวลาถ้าเราร้องบนเวที เคยเจอบ้างไหม
ถ้าเกิดแบบว่าเขาตีกันทะเลาะกันเนี่ยดนตรีต้องหยุดเลยนะคะ ต้องหยุดเลยนะ
เพราะถ้าไม่หยุดเนี่ยคนที่แบบว่าที่ไม่รู้อีโน่อีเหน่

แล้วเวลาเขาตีกันเลยเขาจะวิ่งผ่าจากอีกฝั่งหนึ่งไปอีกฝั่งหนึ่ง
ให้นึกภาพตามนะคนที่ไปดูงานหมอลำอย่างนี้ส่วนใหญ่
เขาจะปูเสือปูเสือแล้วนั่งดูนอนดูเรียบร้อย
นอนดูแล้วบางทีคนที่นอนเป็นเด็กหรือว่าคนแก่
แล้วบางทีวิ่งตีกันแล้วไปเหยียบเด็กเหยียบคนแก่
อะไรประมาณนี้ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ย
อย่าตีกันเลยอย่าตีกันเลย
จัดงานแบบนี้อยากจะให้รื่นเริงให้สนุกกันนะคะ
ไปดูอีกหนึ่งเรื่องโอ้ยเหตุเพราะแค่เงินทอนนะพี่ฝน

ไปซื้อแล้วก็เงินทอนมันผิดพลาดไปห้าบาท
แค่เรื่องห้าบาทต้องด่ากันขนาดนี้เลยล่ะครับ

โอ้ยนี่ถึงขั้นสาบแช่งกันเลยนะ
สาบแช่งขอให้พระลงโทษอย่างหนัก

ผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งนะครับเขานำมาโพสต์ไว้
แล้วก็ระบุด้วยว่าเหตุมันเกิดภายในร้านกาแฟชื่อดัง

สักประมาณตอนแปดนาฬิกาสามสิบนาทีแปดโมงครึ่ง
ของวันที่สามสิบเอ็ดมีนาคม

เดินเข้ามาสั่งชาเย็นหนึ่งแก้วราคาแก้วละสี่สิบห้าบาท
ค่ะ แล้วเขาเนี่ยจะจ่ายเงินเนี่ยจ่ายรวมนะ
จ่ายรวมคือร้อยห้าบาทก็คือจะให้พนักงานเนี่ย
ทอนเป็นแบบว่าสี่สิบบาทเป็นแบงค์เอา
บาทเป็นแบงค์ยี่สิบสามใบ

โหพอเอาไปลงในสื่อโซเชียลเท่านั้นแหละ
คนมาคอมเมนต์กันเยอะ ค่ะว่า
โอ้โหแล้วเขาบอกนะว่าส่วนใหญ่เขาเชื่ออย่างนี้
ว่าที่เขาด่าเยอะด่ากราดแบบนี้
อาจจะเป็นคนที่สติไม่ดีหรือเปล่า

ถูกไหมไม่น่าจะโกรธกันขนาดนี้
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปที่ร้านที่เกิดเหตุเลยครับ
คุณผู้ชมครับไปพูดคุยกับนางสาว
วนารัฐกองแก้วอายุยี่สิบปี
งานสาวคนนี้นี่แหละครับที่อยู่ในเหตุการณ์
เธอเล่าว่าตอนเกิดเหตุเธออยู่กับเพื่อนพนักงานอีกสองคน
ให้บริการปกติจนมาเจอลูกค้าคนนั้นแหละ
ลูกค้าสั่งชาเย็นแก้วละสี่สิบห้าบาท
ตอนแรกลูกค้าจ่ายเป็นแบงค์ร้อย
จ่ายเป็นแบงค์ร้อยนั้นหมายความว่าต้องทอนเท่าไหร่
อ่าแต่ด้วยความที่ว่าผู้หญิงคนนั้นเขาบอกว่า
เดี๋ยวฉันให้เธออีกห้าบาทเธอจะได้ทอนเป็นแบงค์ยี่สิบสาม
ใบเป็นหกสิบ เออไม่อยากได้เหรียญกลับไป อ่าเปลี่ยนใจกลางทาง
แต่เหมือนกับว่าพนักงานเข้าใจผิดก็ทอนไปแล้วห้าสิบห้า
ใช่ไหม งั้นก็เอาไปอีกห้า บาท มันก็จบเป็นหก สิบบาทเหมือนใช่ ห้า บาท เออ
กัน มันมีเหรียญไงมันไม่ตรงกับความต้องการ ใช่

เลยแล้วประกอบกับผู้หญิงคนนั้นเขาเหมือนเห็นว่าพนักงานเนี่ย
กำลังคุยกันอะไรบางอย่าง
เหมือนกับให้บริการลูกค้าคนอื่นเหมือนไม่สนใจตัวเธอ
นินทาฉันเหรอนี่เธอด่าฉันใช่ไหมเนี่ย

จัดชุดใหญ่ไฟกระพริบให้กับพนักงานด่าเละเทะเลยครับ
โอ้โหพนักงานเธอก็ยังบอกนะบอกกับทีมข่าวของเรานะว่า

ไม่คิดเลยว่าแค่เรื่องเงินทอนห้าบาท

ไปลองฟังเสียงของเธอกันหน่อยครับ
คือเขาก็หาว่าพวกหนูนินทาแต่พวกหนูยังไม่ได้อะไรกับเขาเลย
ใช่ไม่มีใครว่าอะไรเขาเลยตกใจ
ก็คือไม่เคยเจอลูกค้าที่แบบแรงถึงขั้นขนาดด่าอย่างนี้
ด่าถึงพ่อถึงแม่มั่งอะไรมั่งอะไรอย่างนี้ค่ะ
มีค่ะแต่ว่าไม่ได้รุนแรงถึงขั้นขนาดนี้
ใช่หนูไม่รู้ว่าเขาป่วยหรือเปล่า
โอ้โหนี่ไงพนักงานยังพูดเลยเขาป่วยหรือเปล่า
เพราะว่ามันไม่น่าจะร้ายแรงขนาดนั้นนะ
ตอนนี้นะครับคือเห็นบอกว่าเบื้องต้นพนักงานเนี่ย
ได้ไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้ที่สอนอนะ
แล้วอย่างนี้พอมันเป็นข่าวออกไปก็อยากจะขอความเห็นใจ
ลูกค้าไม่ว่าใครก็ตามนะครับถ้าเกิดว่าหัวร้อนมากรุณาใจเย็น
เดี๋ยวรับเครื่องดื่มเย็นแล้วอย่าด่าเธอเลย
เรื่องเงินทอนแค่นี้ผมว่าคนส่วนใหญ่เข้าใจหมดแหละ
มันอาจจะมีบางคนเท่านั้นแหละเนาะเห็นใจพนักงานจริงเลยนะ

แล้วอย่าทำอะไรให้มันเครียดมากกว่านี้เลย
มาดูค่ะต่อไปค่ะเรื่องนี้อันนี้
อยู่บ้าน อยู่บ้านดีๆเนี่ยก็เจ็บตัว

มีคุณป้าคนหนึ่งอยู่กับคุณยายสองคน
แล้วก็มีผู้ชายคนนึงมาขายยาสมุนไพร
แล้วทีนี้คุณป้าไม่ให้เข้าบ้านเพราะว่ามันแปลกไง
รู้สึกว่าเป็นคนแปลกหน้าก็เลยไม่ให้เข้าบ้าน
แต่ว่าไอ้พี่คนนี้ที่มาขายยาเนี่ยก็โมโห

หงุดหงิดไม่ให้เข้าบ้านกลัวนักเหรอ

โอ้โหทำร้ายเลยค่ะไปดูค่ะ
นี่แหละค่ะเป็นช่วงเกิดเหตุนะคะหนุ่มขายยา
คว่างแก้วกาแฟนะคะแล้วก็ตะกร้ายาใส่ป้าเจ้าของบ้าน เฮ้ย
ก่อนที่จะไปคว้าท่อนไม้ค่ะ มายืนข่มขู่อยู่ที่หน้ารั้ว นี่
นี่กล้องวงจรปิดนี่ขยับขยับให้ดูเลยนะ
ใช่ค่ะก่อนที่เขาจะขึ้นรถกลับออกไป
เหตุเกิดในช่วงเกือบเที่ยงนะคะวันพฤหัสบดีที่ผ่านมานี่เอง
ที่บ้านเลขที่สองหมู่สามตะวนกุดเต่านะคะ
นี่พี่ฝนดูสิเขาถือไม้มาเลยเนี่ย

แล้วคุณรู้ไหมข้างในน่ะคนแก่คนชะลา

ลูกผู้ชายตัวจริง อ่าลูกผู้ชายตัวจริง
เหตุเกิดช่วงเที่ยงเที่ยงนะคะที่เอ่อ
ขณะเกิดเหตุนี้ป้าอำพรเนี่ยเขาอยู่กับคุณยายนะคะ

เออเขาคืออยู่บ้านกันสองคนแล้วมีผู้ชายอายุประมาณเนี้ยสามสิบห้าถึงสี่สิบมาจอดรถเก๋งอยู่หน้าบ้าน
แล้วเขาบอกว่าจะมาขายสมุนไพรบอกว่าเนี่ยมาขายสมุนไพร
แล้วทีนี้คุณป้าไม่ยอมเปิดประตูรั้วให้เข้าในบ้านคือจริงเขาจะเปิดเข้ามาเองนะ

คุณป้าแกแค่กลัวเพราะช่วงนี้มันโควิดระบาด

แล้วก็คนแปลกหน้าด้วยนะ คะทำให้ผู้ชายคนนี้เขาไม่พอใจอย่างมากเลย อืม อืม
คือจะบุกลุกเข้ามาในบ้านแต่ว่าพอเข้ามาไม่ได้ก็คว่างแก้วกาแฟเข้ามา
แล้วก็แถมคว้างตะกร้าใส่ยาแล้วก็เนี่ยถือไม้หน้าสามเนี่ยมา ข่มขู่ด้วย นะคะโอ้ ครับ
จริงแล้วเนี่ยโอ้ฝนมองว่า มันเป็นอะไรที่ น่ากลัวเหมือนกันนะ
เพราะว่าคนแก่อยู่ในบ้านสองคน
งั้นเดี๋ยวไปลองฟังเขาเล่าถึงเหตุการณ์หน่อยนะครับ

อ๋อมีคนมาขายสมุนไพรค่ะ
เธอมาขอโฆษณาขายยาของเขาซึ่งแม่ก็

บ่ต้องเข้ามาฉันย้านโควิด
เขาว่าขอโฆษณาแป๊บนึงเพราะว่าบ่ได้โฆษณาแป๊บนึงก็บ่ได้แต่แกก็เทิงเว้าเทิงหยัง
เฟี้ยงลงพื้นต่อหน้าฉันเลยค่ะ ทีนี้มันก็กลับออกไปมันเลย

มือป้องไว้จังซี่แล้วค่ะ แก้วก็เลยบาดมือค่ะ โอ้ยน่าเห็นใจ โอ้โหนี่ได้รับบาดแผลด้วยนะ
บอกว่าตอนที่ผู้ชายคนนี้ขับรถหนีเนี่ยป้าแกก็วิ่งตามด้วยนะ
ใจเด็ดนะวิ่งตามแต่ก็วิ่งไม่ทันนะคะแต่
เออญาติก็พาไปส่งโรงพยาบาลนะคะเย็บห้าเข็มเลยนะคะคุณอาม เย็บห้าเข็ม
ใช่ค่ะเขาก็เลยนำภาพวงจรปิดเนี่ยคือไปแจ้งความไว้นะคะ
ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์หรือว่ารถมอเตอร์ไซค์จะเปลี่ยนเลนยังไงต้องระวังให้ดีนะครับ ครับ
โอ้โฮโอ้โฮโอ้โฮ
โอ้ยตัวลอยเลยคุณ

เอาคุณผู้ชมทางนี้มันเป็นทางโค้ง
รถรถคันนั้นมาแล้วรถเก๋งเห็นไหม

แล้วแล้วแล้วโอ้ยชนกันเต็มอย่างนี้เลยอะครับคุณ แล้ว

ด้วยความที่ว่าต่างฝ่ายต่างก็มุ่งจะไปทางของตัวเอง

มาเล่าสู่กันฟังมาให้ดูภาพเนี่ย

แต่มาฝากเตือนกันเพราะอย่างน้อยถ้าฝั่งหนึ่ง

ผมไม่ว่าว่าฝั่งไหนจะเป็นฝ่ายถูกหรือฝ่ายผิดนะ
แต่ถ้ามีฝั่งไหนยอมผมว่าอุบัติเหตุอุบัติเหตุไม่เกิดถูกไหม

เพราะฉะนั้นนะครับบางทีบางครั้งบางคราขับรถ

เดี๋ยวเขาหยุดให้เราคิดไว้ทั้งคู่แล้วก็ไม่หยุดทั้งคู่

ยังไม่หมดนะคะในเรื่องอุบัติเหตุนะคะ

เวลาที่คุณจะขับรถออกจากซอยเนี่ย
เคยไหมที่ขับตามไหลๆๆกันมา
เพราะฉะนั้นการที่จะขับตามหลายคุณก็ไม่ได้ว่าจะตามเขาไปทุกฝีก้าวนะ
คุณต้องดูจังหวะให้ดีๆ ไม่เช่นนั้นอาจเกิดเหตุการณ์แบบนี้ค่ะ
โอ้โห เห็นไหมเนี่ยหมุนออกมาเป็นลูกคางเลย

จากภาพเหตุการณ์นะคะเนี่ยเกิดขึ้นจะเห็นว่า

เขาได้ขับออกมาตามรถกระบะและรถเก่งที่อยู่ข้างหน้า
ครับ ก็คือขับตามออกมาคงคิดว่า
ขับออกมาแล้วคงพ้นกับอีกเลนหนึ่งที่จะสวนมา
แต่สุดท้ายก็โดนรถบรรทุกชนนะคะ
แล้วเข้ามาเบียดชนจักรยานยนต์นี่เลย

มอเตอร์ไซค์นี่แหละโอ้โหเรียกได้ว่าเคราะห์ซ้ำจริง
ใช่งานนี้บอกว่าเจ็บสุดก็น่าจะเป็นรถจักรยานยนต์นี่แหละ
ที่ไม่รู้อีโน่อีเหน่เนอะ ใช่ครับ
เอาเป็นว่านำคลิปนี้มาเตือนภัยกันนะคะ

อยากจะให้แบบขับแบบระมัดระวังแล้วก็มีน้ำใจ
แล้วก็อย่าคิดว่าขับไหลตามกันไป
ไฟแดงก็ไหลตามเข้าไปไม่ได้นะคะ
ต้องดูก่อน ต้องดูต้องให้ระมัดระวังให้มากที่สุดนะคะ
เป็นห่วงค่ะ ใช่ครับพี่ฝนก็เป็นห่วงนะจ๊ะ
ใช่ค่ะ มาเรื่องนี้กันบ้าง
คนไว้ใจร้ายที่สุด
คุณยายครับขึ้นโรงพักไปแจ้งความจับหลานตัวเอง
เพราะเงินในบัญชีมันหายไปหลายแสนเลยครับ

แต่กดเอาไปว่าเงินอยู่ในอันเจ็ดแสนนี่ เอาไปใส่หนี้ผู้ใด
ไปเล่นการพนันอยู่หม่องไหน บอกแม่
ไปกับไผ ไปผู้เดียวบ่

สิล่ะสิเอาจากไหนล่ะ มันไม่ยอมพูด
เนี่ยครับนางสมศรีคนนี้ครับนางสมศรีวอแพงเอาเรียกว่ายายสมศรีแล้วกัน

อายุเจ็ดสิบสามปีมันจุกในอก มันเจ็บใจจริงๆทั้งไว้ใจแล้วก็ดูแลมาตลอด
หลานเอ้ยหลานแท้ทำกันได้ เงินในบัญชีครับหายเกลี้ยงเลยครับ ค่ะ
โอ้โหโดนหลานนี่แหละยักยอกเอาไป
ผู้สื่อข่าวก็พยายามช่วยนะพยายามช่วยถามพยายามช่วยไกลเกลี่ย
อยากให้ฟื้นความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันโอ้ยยายสมศรีบอกไม่ดีด้วยแล้ว
มันเป็นแสนเลยนะคุณนักข่าวเรื่องของเรื่องเนี่ยหลานก็นั่งอยู่อย่างเงี้ย
แล้วก็นั่งฟังยายบ่นบ่นบ่นจะไม่บ่นได้ไงอะก็โห
หมดไปเป็นแสนกับเรื่องของการพนันโอ้โหเนี่ยครับยายสมศรีเล่าต่อนะฮะ
คือเธอน่ะเช่าบ้านอยู่กับหลานสาวคนนี้แล้วก็เหรนอีกสองคน
รวมกันเป็นสี่ สี่คนนะทุกเดือนลูกสาวของคุณยายเนี่ย
ซึ่งทำงานอยู่ที่ต่างประเทศจะส่งเงินมาให้ตัวเธอสะสมเก็บสะสมเอาไว้
หวังจะเก็บให้ได้เป็นเงินสักก้อนหนึ่งไปซื้อ ที่ดินแล้วก็สร้างบ้านอืม
ให้ลูกหลานได้อยู่ด้วยกัน แต่ที่ผ่านมาก็ให้หลานสาวเนี่ยช่วยดูแลเรื่องเงินตรงนี้
โอ้โหคุณยายแกอายุเยอะแล้วใช่ไหมล่ะจะไปไหนมาไหนจะเข้าธนงธนาคาร
ไปเบิกจะไปถอนจะไปอะไรก็ให้หลานจัดการ
นั่นไงคนไว้ใจร้ายที่สุดจริงเพราะเรื่องเนี่ยมันมาถูกเปิดโปรงเปิดเผยว่าง่าย
เรื่องมะแดงน่ะเมื่อเช้าของเมื่อวันที่หนึ่งเมษายนที่คุณผู้ชม โอ้โห วันที่ลอตเตอรี่ออกเลย ค่ะ
เพื่อจะไปซื้อหนังสือแล้วก็ชุดนักเรียนให้เหรนแต่ปรากฏว่าเงินในบัญชีไม่พอ
ยายสงสัยถือสมุดบัญชีเข้าไปหาพนักงานธนาคารตรวจสอบหน่อยทำไมเงินมันไม่พอล่ะ
ก็ได้คำตอบจากพนักงานว่าเงินเกือบแปดแสนคุณฝน
เหลือเท่าไหร่คะ แปดแสนถูกกดไปใช้เกลี้ยงเลย
โอ้โหพอทราบอย่างนี้คุณยายรีบไปที่สพเมือง

ไม่ใช่สิแทงข้างหลังทะลุหัวใจ อย่างนี้นี่แหละ
แล้วถามว่าหลานเอาเงินไปทำอะไร ไปเล่นพนันออนไลน์ครับ
ตายแล้ว ติดพนันครับโอ้โหแล้วไปเล่นตั้งแต่ช่วงวันที่สิบเก้าถึงยี่สิบหกกุมภาพันธ์
อาทิตย์เดียวหมดเกลี้ยงเลยตำรวจถามเอางี้ยายไหนก็รู้ตัวคนทำผิดแล้ว
จะเอายังไงต่อ โอ้โหยายก็ตอนแรกใจหนึ่งก็รักอีกใจหนึ่งก็เกลียด จะเอาเรื่องไหม
ทั้งรักทั้งเกลียด ถูกต้อง ไม่ไหวจริงๆสุดท้ายยายตัดสินใจดำเนินคดีให้ถึงที่สุดครับ
เอางี้ตัวแม่น่ะอยู่ที่ต่างประเทศใช่ไหมยายเองเขาก็ถามแม่นะบอกว่าเอางี้ละกันลูกเธอเนี่ยจะเอายังไงกันดี
แม่แม่ก็โทรมาจากต่างประเทศบอกว่าเอางี้ละกันนะในเมื่อลูกทำผิดและที่สำคัญทำผิดมาแล้วหลายครั้ง
แล้วคอยสร้างปัญหากับครอบครัวมาตลอดนั่นคือสิ่งที่แม่เขาพูดนะก็บอกว่าเห็นด้วยกับคุณยาย
ฟ้องไปเลยถือว่าเป็นการให้บทเรียนการพนันมันไม่ดีจริงนะโอ้โหมันมีแต่เสียกับเสียการพนันคุณผู้ชม
ถ้าไม่เชื่อมาพนันกับผมก็ได้ ขอบคุณ ที่ช่วย ขอบคุณที่ช่วยแห่ให้ผม ครับผมแหม เชื่อแล้วเราอยู่คณะเดียวกัน แล้วนะคะ
เพราะฉะนั้นอย่าไปเล่นเลย ดูซิเก็บเงินมาทั้งชีวิต แต่ว่าภายในอาทิตย์เดียวหมดเลย จริง อืม
แสนนะครับ การพนัน นะฮะอ่า เพื่อการพนัน อ่า อะไปไปต่อนะเรายังไม่หมดนะมันมีขโมยขโจรเนี่ยเยอะ มากเลยในยุคนี้นะคะ ครับ
ไปดูที่จังหวัดสุราธานีค่ะคนร้ายค่ะบุกชิงทองค่ะบุกเดียวแต่ลบหนีไปได้เพียง๑กิโลเมตรเท่านั้นก็ถูกตำรวจจับได้กันแล้ว
นี่นะคะในกล้องวงจรปิดเนี่ยร้านทองเกียงหวนนะคะ ตั้งอยู่ปากซอย ถนนศรีชัยยา เขตเทศบาลนครสุราษฎร์ธานี อืมอืม
จับภาพคนร้ายเป็นผู้ชายนะรูปร่างผอมสูงสวมเสื้อยืดสีน้ำเงินนะคะใส่รองเท้าแตะทำทีมาขอดูสร้อยคอทองคำ ครับ
พอสบโอกาสปุ๊บคว้าสร้อยหนักหนึ่งบาทวิ่งเลย อ่าตำรวจสภ.อืม สุราษฎร์ธานี เนี่ยเขาไล่ ตามดูภาพวงจรปิดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอืม
เส้นทางที่คนร้ายวิ่งหลบหนีนะคะเนี่ยพบว่าคนร้ายได้วิ่งออกจากร้านทองเนี่ยขึ้นถนนชนเกษม ครับ
ก่อนที่จะเลี้ยวซ้ายไปยังท่าเรือสะพานนฤทธิ์ ตำรวจก็เร่งไล่ล่าตามเลยนะ อืม ครับ
ก็ไปจับคุมตัวได้ที่คิวรถตู้ชุมพรตลาดเกษตรสองนะคะห่างจากจุดเกิดเหตุหนึ่งกิโลเมตรเอง แค่หนึ่งกิโลเมตรเอง
ขณะที่คนร้ายนะกำลังจะขึ้นรถกลับบ้านที่อำเภอคีรีรัฐนิคมสุราษฎร์ธานีคือขโมยทองได้แล้ว
ของทางร้านนั่นแหละคะของทางร้านนั่นแหละคือเขาขโมยทองร้านนี้ไปขายให้อีกร้านนึง
ก็จับกลุ่มตัวได้แล้วก็พร้อมเงินสด สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท
โอ้โหช่างคิดได้เนอะ

เบื้องต้นทราบชื่อนะนายวชิรศักดิ์พืชผลอายุ ยี่สิบหก ปี
ให้การสารภาพว่าเป็นผู้ก่อเหตุจริงโดยออกจากบ้านพักที่อำเภอคีรีรัฐนิคมเนี่ยโดยรถรถตู้

แล้วก็ตั้งใจตั้งแต่แรกว่าจะมาก่อเหตุชิงทอง
ถ้าตั้งใจทำมาหากินแบบนี้ได้
ป่านนี้ก็คงไม่ต้องมาเป็นโจรแล้ว
นี่คือเขาตั้งใจเลยว่าจะมาก่อเหตุ
เดินเท้าหาเป้าหมาย นั่น
จนมาเจอร้านทองเกียงหวนนี่แหละ
ก็ทำทีเข้าไปขอซื้อทองเสร็จแล้วว่าได้สบโอกาสคว้าทอง

โมยอีกร้านนึงเอาไปขายอีกร้านนึง
ห่างจากโรงพักแค่สองร้อยเมตรเอง

เอาคือถ้ามีความตั้งใจดี

จริงเขาต้องการเงินไปใช้จ่ายเท่านั้นเอง

เหตุอะไรจูงใจที่จะแบบว่า

ดูเรื่องของลอตเตอรี่กันบ้างโอ้โหช่วงนี้พูดคุยกันเยอะ
เรื่องของการตรวจสอบลอตเตอรี่
ใช่เรื่องของผลสิ ไม่ใช่เรื่องนั้นพี่ฝนเป็นเรื่องของ
การบุกไปตรวจสอบลอตเตอรี่ออนไลน์ ล่าสุดนะครับแห่งที่สามโดนแล้วล่ะครับซึ่งเป็น บริเวณ อ๋อ
ท่านนำกำลังพร้อมกับหมายสารเลยนะเป็นหมายสารจังหวัดนนทบุรี
เอาคุณผู้ชมครับเรื่องของเรื่องเขาได้รับการร้องเรียนเรื่องของการขายลอตเตอรี่ผ่านเว็บไซต์เกินราคา
ตำรวจก็ต้องไปตรวจสอบตามกฎหมายเนาะ
คนร้องเรียนมาทำไมมาตรวจสอบก็ถือว่าปฏิบัติหน้าที่เนี่ยนะไม่ไม่ไม่เป็นไปตามที่ประชาชนร้องเรียนมาด้วย ใช่

โอ้โหตรงนี้เขาแบ่งพื้นที่เป็นโซนต่างจากการตรวจสอบ
ห้องนิรภัยเก็บลอตเตอรี่สามารถยึดลอตเตอรี่จำนวนได้กว่า เก้าพัน ฉบับซึ่งเป็นงวดของวันที่หนึ่งเมษายน
แล้วก็ลอตเตอรี่งวดสิบหกมีนาคมที่ใช้ล่อซื้ออีกสามสิบฉบับด้วย

แล้วก็ควบคุมตัวนางสาวอภิญญาอัตมาอายุยี่สิบเจ็ดปี
ที่เป็นคนที่รับดูแลเนี่ยเอาไปสอบสวนนะครับ

ตำรวจบอกอย่างนี้อีกว่าได้รับข้อมูลมาว่า
เสือแดงลอตเตอรี่ออนไลน์เนี่ยขายลอตเตอรี่เกินราคา

ตำรวจก็เลยล่อซื้อพบว่ามีการขายในราคาใบละ

เดี๋ยวพี่ฝนพี่ฝนพูดอะไร
จะพูดงุมงำงุมงำงั้นไม่เอา

อ๋อเพราะฉะนั้นเราเสียค่าบริการ
ไม่รู้เหมือนกันนะค่าอะไรแต่มาขายราคาหนึ่งร้อยบาทถึงหนึ่งร้อยยี่สิบบาทแบบนี้ไม่ได้

เบื้องต้นแจ้งข้อหาคือ
จำหน่ายเกินราคากว่าที่กฎหมายกำหนด

ได้รับอนุญาตจากสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล

ปิดเว็บไซต์โอ้โหปิดไปอีกแล้ว

แล้วอย่างนี้เดี๋ยวเขาจะติดตามตัวเจ้าของบริษัท

เขาเป็นเอเย่นขายลอตเตอรี่บนแพลตฟอร์มออนไลน์เนี่ย
ต้องบอกว่าเป็นอันดับที่สามนะ เอาเพราะว่ามีอัน้ ดับหนึ่งอันดับสองคืออะไร มังกร ฟ้า กอง สลากพัด พูดมาก็คุ้นหูทั้งนั้น โอ ค่ะ มังกร ฟ้ากับกองสลากพลัสนะคะ อ๋อจริงๆแล้วเนี่ยเขาก็อยากจะให้ขายในราคาที่
มันเป็นเรื่องของลอตเตอรี่แต่ผมเชื่อว่าหน่วยงานภาครัฐเขาพยายามทำเต็มที่เพื่อให้ได้ราคาแปดสิบบาทจริง
เปลี่ยนอารมณ์หายใจหายคอให้โล่งหน่อย
คุณผู้ชมนะคะไปดูสีสันการคัดเลือกการเกณฑ์ทหาร

ที่เห็นนะคะบรรยากาศโอ้โหคึกคักสนุกสนานทีเดียว
กับการคัดเลือกทหารกองเกินประจำปี
สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ภายในหอประชุมอำเภอตากฟ้าจังหวัดนครสวรรค์นะคะ เพราะว่าโอ้โหทั้งญาติทั้งเพื่อนทั้งพี่

คือมันเป็นงานประจำปีที่แบบเอาจริงนะ

บางคนอาจจะคัดค้านผมเข้าใจได้
แต่บางคนเขาก็ปฏิบัติตามแล้วก็มาคอยลุ้นมาคอยเชียร์อย่างนี้
บรรยากาศมันก็เลยจะคึกคักหน่อย
เอางี้ละกัน การลุ้นใบดำใบแดงนี่แหละโอ้โหเป็นไรดูดูดู

ไม่รู้เหมือนกันว่าองค์นี้รอดไม่รอด
แต่มีอยู่องค์หนึ่งเดี๋ยวจะให้ดู
โอ้โหองค์นั้นน่ะแหม

เพราะท่านเจ้าหน้าที่เนี่ยนะเอาขึ้นมาให้ดู
ผ่านไปแล้วใบแดงองค์ที่เห็นเมื่อสักครู่น่ะ

เอางี้เขาบอกว่ามีอยู่คนหนึ่ง
จากตำบลอุดมธัญญาเขาได้ยินเสียงประกาศ
นะบอกว่าแดงทหารบก
โอ้โหเท่านั้นแหละมีหนุ่มคนหนึ่ง
เข่าซุดเข่าอ่อนไปเลยพี่ฝน
เป็นลมล้มพับ นี่นี่นี่คนนี้
การไปบนบานสารกล่าวไม่ให้ติดทหาร แล้วก็ได้จริงๆด้วย

นะไม่ได้ด้วยเลขก็ต้องเอาด้วยกล เอาก็ว่า

แต่อย่างนี้นะเป็นทหารมันมีมุมที่ดีนะให้คิดแบบนั้นดีกว่า
ใช่ค่ะแต่บางคนเขาก็แบบว่ามีภาระหน้าที่

ที่พิศนุโลกพี่ฝนช่วยพาไปหน่อย
ที่หนึ่งพิศนุโลกเนี่ยโอ้ผมบอกเลย
ที่พิษณุโลกใน แหวนดีดี ทิ้งไปไหนแล้วเนี่ยอ่าไปกันอีกที่นะคะที่พิษณุโลกใช่ไหมมี ชายไทยวัยครบเนี่ยทั้งหมดเนี่ยสองร้อยห้าสิบสามคนนะ ครับ
นี่นี่ต้องถอดเสื้ออย่างนี้เลยนะ นี่รับจริงแค่ห้าสิบคน
นี่เขาจัดกันแถวอำเภอวัดโบดจังหวัดพิศนุโลก

พาไปส่องสีสันมักจะมีประจำทุกปี
ในการจับใบดำใบแดงแล้วก็ไม่ผิดหวังด้วย
แล้วก็แบบมีเสียงฮือฮาด้วยเพราะว่ามีน้องสาวสอง
นี่ น้องสาวสองนะคะ
คือเขาบอกว่าสวยด้วยนะ

มน้องเอิร์ทนะคะน้องมาอย่างสวยงาม
ในชุดเรสเปิดไหล่สีขาวนะคะ
น้องบอกว่าน้องเป็นบาร์เทนเดอร์นะคะ

ส่วนตัวเนี่ยไม่อยากเป็นทหารนะ
เพราะว่าร่างกายและจิตใจนี่เขาเป็นผู้หญิงเต็มตัวแล้ว

แต่ส่วนใหญ่เวลามาคัดเนี่ยเขาจะให้ไปอยู่อีกหนึ่งประเภท
ที่แบบว่าเขาจะไว้คัดออกต้องพูดกันแบบนี้นะ
เพราะว่าถ้าเกิดเพศสภาพเนี่ยมันไม่ตรงตามที่เขากำหนดไว้กับทางทหารแล้วเนี่ย

น้องบอกว่าน้องก็ตื่นเต้นนิดหน่อยแต่ก็

ครับ เพราะว่าแค่มาผ่อนผันเฉย
เฉยเนื่องจากยังเป็นนักศึกษาอยู่

สาวงามประจำกอง
นั่นก็คือความคิดจินตนาการกันก็ว่าไป

ที่ไม่ตรงกับความต้องการในการเกณฑ์ทหารเท่านั้นเอง
มาเรื่องนี้กันบ้างเรื่องของการรับปริญญาบัณฑิตใหม่

เมื่อกี้จับใบดำใบแดงแล้วใช่ไหมคะ

แต่ปริญญารับใบแดงเขาเรียกว่าอะไรอะ
ดีด้วยนะพี่แบงค์ มีของจะให้ เออครับ อะไรอะ

ในนี้มีแบงค์ร้อยแบงค์พันมีหมด
มี จริงเหรอ

เฮ้ยของกู

เขาบอกว่าเป็นการให้ของขวัญแบบครีเอทนะคะ
นี่งานรับปริญญานะคะไม่ใช่งานบวช
อ่าแต่ของขวัญที่เตรียมมาให้เนี่ย

ไม่ใช่คล้ายแหละเป็นเหรียญโปรยทานเลยแหละ

ใช้ริบบิ้นพับเป็นดอกไม้ให้เสร็จสับ
มีทุกคณะมีทุกราคา
มีเหรียญหนึ่งบาทห้าบาทเหรียญ
บแบงค์ยี่สิบแบงค์ร้อยแบงค์ห้าร้อยแบงค์พัน
เฮ้ยมีหมดเลย แล้วแต่ความสามารถของบัณฑิต

โอ้สิบวิเหรอ อ่าให้แค่สิบวิ

เหรอเรียนเยอะเหรอ เอ
ชาวเน็ตบอกว่าแม้ช่างคลีเอทเหลือเกิน

หรือว่าไปทำในที่ที่ไม่ไปรบกวนใคร

แต่ไม่ได้ห่วงชุดคงชุดคุยเลยนะ
โอ้โหลากพื้นแหละ
ก็ว่ากันไปนะเป็นสีสันของเขา

โอ้โหคุณผัว อยากจะขอบางสิ่งบางอย่างจากคุณเมีย
เอ้าขอสิครับว่าเมียใจดีขออะไรก็ให้

บ่ได้ ไม่มีอะไรที่หนูรับไม่ได้หรอก ข่อยว่า

ได้บ่

ให้เราบอกชัดๆอีกครั้ง

ขอ อันมีเมีย

จำได้บ่
คิดแล้ว ไปมึง
เจ้าตัวเป็นคนบอกข่อยไหม
ว่าให้เว้ามาโลดว่าขอได้เจ้าสิบ่เครียดให้ข่อยแหม เออ

เอ้า ขออะไรก็ได้แต่ขออันนี้มันยอมไม่ได้จริง

อ่าเนี่ยเห็นไหมอารมณ์ผู้หญิงจะอย่างนี้ อารมณ์อย่างนี้
เลยแต่ผมเคยเห็นนะเพื่อนผมก็ทำอย่างนี้แหละ

ขอชีวิตได้ไหม

เมียหลวงนั่งอยู่อย่างนี้โอ้โหดีนะยังมีชีวิตอยู่เนี่ย

เขาบอกว่าได้แต่ต้องนอนแยกเตียงนะ

ก็คือว่าคุณไปนอนในโรง

แต่ฉันเดี๋ยวไปนอนที่โรงพักแล้วผู้หญิงนอนติดเตียง

เอางี้ทั้งหมดทั้งมวลที่ให้ดูมันเป็นมุกขำ
แน่ใจนะ ใช่นะใช่ เรื่องจริง รักเดียวดีที่สุดอย่ามีรักสองรักสาม

ขออะไรก็ได้แต่ถ้าขอสิ่งเนี้ย ตาย อ่าโอเคไหมเข้าใจไหม โอเคค่ะโอเคไม่มีใครกล้าแหย่มแล้วนะคะ ใช่ โอเคครับพี่ฝนครับ

เราไปดูเคล็ดลับการ
ซักผ้าให้หอมอ่าต้องไปดูค่ะว่าเขามีเคล็ดลับอะไรซักยังไงใช้อะไร อยากรู้เลยอะ
ซักถึงจะหอมนะ อืม อืมผ้าหอมจังใช้อะไรซักผ้าครับเนี่ย โอ้ my god! น่ารักอะ ใช่ไหม ผม ผมขออนุญาตนะ
ยกมือไหว้กราบผู้ชายคนนี้
เขาคือคนที่แบบเป็นไอดอล

ยังจะไปถามเมียอีกว่าใช้อะไรซัก
เขารักคงรักเมียเขามาก
ผิดจากคนเมื่อกี้ที่ขอเป็นขอมีเมียน้อย

เนี่ยตัวเองซักเองแท้ยังไม่รู้อีกเหรอว่าที่หอมนี่คือใครซัก

ยังต้องมาเป็นคนใช้เมียอีก เอาก็
เนี่ยคุณได้คนใช้นี่ไงบางคนบอกว่า

ก็อยู่กับคนใช้ ก็คือเมียใช้ อ๋อ เขาใช้เรา

โอเค ถ้าอยากให้ผ้าหอมก็ต้องให้คุณพ่อบ้านซักนะคะ คุณชนะซักหอมไหมคะ โอ้ย ผมผมซักคือหอมมาก
แล้วที่สำคัญหอมอะไรรู้ไหม หอมแดงหอมอะไรคะ
เวลาเดินข้ามถนนเป็นไปได้เดินขึ้นทางม้าลายดีกว่า
ไม่ใช่ ข้ามสะพาน สะพานลอย สะพานลอย

โอ้โ หนี่เห็น ไหมชนกันกระเด็นอย่างนี้เลยครับ โอ้โ ฮ
จริงแล้วเนี่ยก่อนที่จะออกจากออกจากหน้ารถอีกคันนึง
เราต้องส่องก่อนแล้วนะว่าชะโงกดูก่อนว่ามีรถมาไหม
สำคัญคือชะโงกดูแหละครับดีที่สุด
เราจะได้รู้ว่ามีรถมาหรือไม่
เนี่ยถ้าแบบยึกยักยักยึกยักยักแล้วข้ามแล้ววิ่ง
ผมว่าจริงนะสำคัญที่สุดอย่าวิ่งเลยฮะ
เพราะว่าค่อยออกเนี่ยจะดีที่สุด
ถ้าหากว่ารถเยอะอย่างนี้คุณไม่จำเป็นต้องวิ่งเลยฮะ

เพราะถ้าเกิดมอเตอร์ไซค์เขามาเร็ว
ไม่ทันหรอก เอามาฝากเตือนกันแบบนี้นะครับ ไม่ทันไม่ทันนะคะ โอ้

จริงแล้วเนี่ยเราเตรียมมาเยอะมากเลยนะ
แต่ยังมีอีกไงแต่ว่าขออนุญาตพักแป๊บเดียวพักแป๊บเดียว
พักกันช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดใน
คู่กัดสะบัดข่าว
กลับมาในเบรกนี้นะครับดูกันหน่อย
เด็กคนนี้โอ้โหเจ็บปวดใจร้องไห้
เมื่อรู้ว่าแม่จะแต่งงาน

แม่แต่งเหรอแม่แต่งนั้นทำไมไม่ชวนหนูไปงานแต่ง

โอ้ก็เนี่ยตอนนี้คินยังไม่เกิดลูกคินยังไม่เกิด มัน

พี่ฝนจะอธิบายน้องเขายังไงดี
โอ้มันเจ็บมาก

ก็จะบอกว่าตอนนั้นน่ะหนูก็ไปด้วยแต่หนูอยู่ในท้องของแม่

งั้นก็ดูรูปดีหนูเว้ย
หนูอยู่ในรูปนั่นแหละแต่หนูสังเกตไม่ดีเอง
หนูอยู่ในท้องของแม่ลูกแล้วก็ต้องอาจจะแบบนะ
เออก็ต้องอธิบายเขา

แต่ชอบตรงที่มันเจ็บ เออมันเจ็บอะแม่ เด็กแค่นี้รู้ด้วยว่ามันเจ็บ แหมมันเป็นงาน

เป็นโฟโต้เป็นแบบเป็นรูปภาพอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ไหมเป็นโฟโต้บุ๊ก พี่ฝนคิดว่าเขาต้องติดพ่อติดแม่มากจนเขารู้สึกว่าทำไมงานนี้เขา
ก็หนูก็อยากไปด้วย ดูเถอะหนูเอ้ย นะ
เนี่ยแปะไปด้วยจะได้หนำใจจะได้เห็นว่าเออไปแล้ว
เขาจะรู้สึกว่าเขามีส่วนร่วม
น่ารักน่ารักจริงๆเลยนะ โอ้น่ารักได้เอ็นดู โอเคค่ะแหมวันนี้สนุกมากมายเลย ครับ
จริงขอบคุณคุณผู้ชมด้วยนะครับที่ติดตามพวกเราจนถึงช่วงท้ายของรายการ
วันนี้ก็ขอบคุณพี่ฝนด้วยที่มาร่วมสนุกกับรายการของเรานะฮะและแน่นอน

สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ